จะพามาเจอกับความน่ารักนะคะของครอบครัวคุณกายและคุณฮารุ
แล้วก็สามยอดกุมารนั่นเองนะคะ

พาไปร่องเรือนะคะชมธรรมชาติที่อายุทยาคุณผู้ชมค่ะ

ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะน้องอิงดาวนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานครนะคะ

นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
ด้วยการล่องเรือไปเที่ยวเมืองอายุทยาค่ะ
และพิเศษสุดๆนะคะเรามีครอบครัวเฮฮาสุขสันต์ของคนดัง
นะคะนั่นก็คือครอบครัวสุขประกอบค่ะคุณพ่อกายแล้วก็คุณแม่ฮารุแล้วก็สามกุมารค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปตามหาพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ปัดก็อยู่กับครอบครัวสุขสันต์ที่มาร่วมกิจกรรมล่องเรือกับเราในวันนี้ค่ะ ครอบครัวสุขประกอบค่ะ คุณแม่ ฮารุนะคะ แล้วก็คุณพ่อไก่ ค่ะ ครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะกับทริปนี้
ก็เป็นทริปแบบ สบายอากาศดีอากาศแบบเป็นใจนั่งเรือแล้วก็แบบชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนเรารู้สึกมันไม่เร่งรีบอะ
มันเป็นอะไรที่แบบเราเหมาะกับเด็กมากเลย
แล้วมันมีไกด์ผู้เชี่ยวชาญ
ที่แบบคอยที่จะแนะนำว่าอันนี้คืออะไร

แล้วการเดินทางเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อ
เพราะว่ามันได้ฟัง
แล้วก็ได้ดูอะไรไปเรื่อยตลอดเวลา
อยากจะลองให้ลองทบทวนกลับไปย้อนอดีต
ด้วยการมาเที่ยวแบบสไตล์เรือบ้าง
กับจังหวัดที่เรียกว่ามีแบบประวัติศาสตร์แบบของประเทศเราแบบสุดเลย
เรียกว่าอายุทยานี่เป็นเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์

ไม่ใช่จำลองแล้วก็ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เล็ก
เป็นพิพิธภัณฑ์ ทั้งเมืองอะทั้งจังหวัดเลยคือพิพิธภัณฑ์
เราเที่ยวที่เก่าด้วยวิธีเก่าในสไตล์ใหม่
คุณผู้ชมคะเที่ยววิธีเก่านะคะ
แล้วก็สถานที่เก่าแต่ด้วยสไตล์ใหม่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ดูครอบครัวนี้น่ารักจริงเลยนะคะ
แต่ว่าก็โดนดราม่าเรื่องเลี้ยงลูกเหมือนกันนะ
แต่ว่าเขาออกมาอธิบายแล้วนะว่าเขาก็มีวิธีในแบบของเขานะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีของเขาพาลูกไปเปิดโลกนะไปเปิดธรรมชาตินั่นเอง
ชอบนะเลี้ยงลูกแบบนี้ดูสบายดีเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวเลยนะคะ